คุณผู้ชมครับสืบเนื่องมาจากการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทก
เมื่อวานนี้ซึ่งเราสามคนรวมทั้งคุณผู้ชมก็ดูการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีนะครับ
แต่ว่ามีการตัดสินของผู้ตัดสินบางจุด
จังหวะนั้นไม่ถูกต้อง
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลกันค่อนข้างมากครับ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูไฮไลท์สำคัญของเมื่อวานนี้

แต่ว่าล่าสุดนั้นทางด้านของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
มีการสั่งพักงานสามผู้ตัดสินแบบไม่มีกำหนดครับ
ซึ่งจังหวะปัญหาในเกมที่บุรีรัมยูเนเต็ดชนะเมืองทองยูเนเต็ดไปนะฮะ

แต่ว่าจุดที่ถูกวิจารณ์มากที่สุดเป็นจังหวะนี้ครับนาทีที่หกสิบหก
ซึ่งผู้เล่นของบุรีรำถูกทำฟาวนอกกรอบเขตโทษอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพช้า
แต่ว่าผู้ตัดสินนั้นกลับเป่าให้เป็นจุดโทษครับ
ก่อนที่บุรีรำจะยิงหนีไปห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์
ซึ่งจุดนี้อยู่นอกกรอบเขตโทษเมื่อเราเห็นภาพช้ากันไปแล้วนะครับ
นอกจากนั้นครับนาทีที่ แปดสิบ ครับมาดูนาทีที่ แปดสิบ นะครับ
ผู้เล่นของเมืองทองเปิดบอลไปโดนแขนของนักเตะต่างชาติของบุรีรำในเขตโทษ
แต่ผู้ตัดสินไม่เป่าให้เป็นจุดโทษครับ
ซึ่งหากว่าเมืองทองได้จุดโทษจุดนี้มีโอกาสจะเสมอได้เป็น สอง ประตูต่อ สอง
แต่สุดท้ายจบเกมไปที่สกอร์ของบุรีรำชนะไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง
อันนี้เห็นชัดว่าไปโดนมือของนักฟุตบอลต่างชาติของอีกทีมหนึ่ง

จากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้มีกระแสมากมายในโลกของโซเชียลครับ
มีผู้ใช้ชื่อว่าสันทิติสิริรัตน์นะครับ
มองว่าเป็นความผิดพลาดด้านคุณภาพ
ดังนั้นในการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนคือการพัฒนาคุณภาพของผู้ตัดสินในเกมต่างครับ

และกรรมการนั้นก็ไม่สามารถดูเทปเหมือนคนดูทางบ้านที่มีการดูย้อนหลังกันได้
แต่ถ้าผิดพลาดมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ
โดยสมาชิกที่มีชื่อว่าชายเดียวอิสระ
ให้ความเห็นแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
ยังมีผู้ตัดสินหลายคนที่มีสายสัมพันธ์กับทีมงานเก่า
หากเจตนาตัดสินให้ค้านสายตาก็ทำให้เกิดปัญหาได้

หลังจบเกมครับนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรำ
รับว่าไม่ภูมิใจกับชัยชนะกับแชมป์ในครั้งนี้
พร้อมฝากไปยังพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่
ให้ลงมือแก้ปัญหาผู้ตัดสินโดยด่วนครับ
สิ่งที่ผมเห็นในวันนี้ก็คือการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินและไลน์แมน
ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ
ลูกไม่ offside ก็ลูกลูก offside ก็ไม่ offside นะครับ
ลูกฟาวก็ไม่ฟาว และโดยเฉพาะลูกที่บุรีรัมย์ได้จุดโทษนะครับ
ก็นอกเขตโทษนะครับซึ่ง ไม่ต้องช่วยผมหรอก
ยังไงผมก็ชนะนะครับยังไงผมก็ชนะอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เรียกร้องให้ท่านนายกสมาคมนะครับในฐานะที่เป็นประธานกรรมการผู้ตัดสินเนี่ย
ล่าสุดนะครับพลตำรวจเอกสมยศก็มีคำสั่งพักงาน
ทางด้านของนายธิทิชัยนวลจันทร์ผู้ตัดสินที่หนึ่งพร้อมด้วย
นายธนกรฉิมพาลีและก็นายบิลลาปรีดาครับ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินรวมทั้งหมดสามคนแบบไม่มีกำหนดนะครับ
กว่าการพิจารณาหาสาเหตุที่ทำให้ตัดสินผิดพลาด
ในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกจะเสร็จสิ้นลงไปครับ
นอกจากนั้นพลตำรวจเอกสมยศได้วางสามแนวทางในการพัฒนาผู้ตัดสิน
คือหนึ่งนะครับพัฒนาสมรรถภาพร่างกายของผู้ตัดสิน
จัดหาเทคโนโลยีมาช่วยในการปฏิบัติหน้าที่และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
และ สาม พัฒนาคุณภาพผู้ตัดสินด้านองค์ความรู้กฎกติกาใหม่
และแก้ปัญหาการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างโดยจะมีการทดสอบเป็นระยะนะครับ
พร้อมกันนี้ยังมีการเชิญ แปด กรรมการอาวุโสนำโดยนายพิรมอันประเสริฐ นายปรัชญาเพิ่มพาณิชย์ที่เคยไปตัดสินฟุตบอลโลกมาแล้ว
เข้ามาเป็นคณะกรรมการของผู้ตัดสินด้วยครับ
หลังจากนั้นนะครับมีแฟนเพจเฟซบุ๊กดังกล่าวเนี่ย
อย่างทางด้านของเจี๊ยบเรียบด่วนนะฮะก็เป็นแฟนเพจเฟซบุ๊คชื่อดังนะครับ
ออกมาโพสต์ชื่นชมพลตำรวจเอกสมยศว่า
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่จัดการแบบนี้ค่อยมีหวังหน่อยขอปรบมือให้นะครับ
อันนี้ก็เป็นเพจดังที่โพสต์ขึ้นมาครับ
ขณะเดียวกันทางด้านของแฟนเพจไทยแลนด์สู้ก็มีการโพสต์
เรียกร้องให้สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย
ลงโทษแฟนบอลเมืองทองกลุ่มหนึ่งที่ฝ่าฝืนกฎด้วยการจุดพลุไฟในสนาม
ซึ่งก่อนหน้านี้เมืองทองก็ถูกทางด้านของสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย
สั่งปรับไปแล้วเกือบสองแสนบาทนะครับ
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวหลังเกมเมื่อวานนี้
ซึ่งต้องติดตามกันต่อไปกับการแก้ปัญหาของนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่นะครับ
ก็ถือว่าแก้ปัญหาด้วยความรวดเร็วพอสมควรเลยนะคะ